ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อนะคะ ช่วงนี้อย่างที่เกริ่นไว้เราจะไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันสักหน่อย เพราะว่าขับขี่ด้วยความเร็วสูงด้วย แล้วก็ยังฝ่าสัญญาณจราจรด้วย มันก็เลยเกิดอุบัติเหตุขึ้น อ่า เขาบอกว่าการที่เราขี่รถเร็วๆเนี่ยนะคะทำให้การมองเห็นของเรานี่มันต่ำลงการ ตัดสินใจการมองเห็นอะไรที่มันอยู่ข้างๆอะไร ค่ะ
กำลังรอสัญญาณไฟอ่าพอฝั่งตรงข้ามแดงเขาก็เลี้ยวกลับ
แต่ เออ มาพอดีเลยค่ะ แล้วทางนั้นมันเป็นไฟแดง
แล้วเข้ามายังไงอะรถจักรยานยนต์ ใช่ค่ะเพราะว่ามันไฟแดงสักประมาณหนึ่งสองวิอะ
นับอะนะคะแล้วปรากฏว่ารถจักรยานยนต์ที่วิ่งมาด้วยความเร็วเนี่ย
คือคงเบรกไม่ทันด้วย ก็เลยพุ่งชน อย่าง จังเลยนะคะ ค่ะ และชิดขวา มาด้วยนะ
อย่างที่ได้เห็นในภาพแล้วคนขี่รถจักรยานยนต์
ซึ่งเขาเป็นจ่าทหารเรือก็เสียชีวิตด้วยนะคะนี่แหละค่ะ
เป็นภาพที่กล้องวงจรปิดเขาบันทึกเอาไว้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเหตุการณ์หลังเกิดเหตุเนี่ย
เขาบอกว่าคนขับรถกระบะเขาก็ลงมาดูด้วยนะคะจากนั้นก็โทรศัพท์แจ้งกู้ภัยค่ะ
ให้รีบเข้ามาช่วยเหลือค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมานี้เอง
บริเวณนี้เป็นจุดกลับรถหน้าหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง
ถนนสุขุมวิทย์อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ตำรวจก็ไปตรวจสอบและพบรถจักรยานยนต์ฮาเล่เดวิสันสีน้ำเงินอยู่ในสภาพพังยับเยินเลยค่ะ
ล้อหน้าหลุดเศษชิ้นส่วนกระจัดกระจายเกลื่อนถนน ส่วนรถกระบะอีซูซุดีแม็กซ์สีบรอนซ์
ด้านหน้ารถฝั่งซ้ายถูกชนจนได้รับความเสียหายค่ะ ส่วนทางด้านจ่าเอกสมานจิตหานอายุ สี่สิบสอง ปี
สังกัดเรือนจำฐานทัพเรือสัตหีบ ซึ่งเป็นคนขับขี่รถจักรยานยนต์ฮาร์เลย์เดวิสัน
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
กรมแพทย์ทหารเรือ แต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมาเนี่ยนะคะ
ผู้เสียชีวิต ทางพนักงานสอบสวนสภ.สัตหีบก็มีการสอบปากคำ
พันจ่าเอกทักษิณฝังอุทาอายุ สี่สิบเก้า ปี สังกัดกองเรือยุทธการ
ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะเนี่ยทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
เขาก็กำลังรอกลับรถตรงจุดดังกล่าว แต่ทางจ่าเอกสมานขับขี่รถจักรยานยนต์
มาด้วยความเร็วและพุ่งชนด้านข้างรถจนถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
อย่างที่เห็นเจ้าหน้าที่ก็เตรียมสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์
เพิ่มเติมต่อไปค่ะก่อนที่จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ขับรถให้ช้าลงช่วยลดอุบัติเหตุคำ นี้จริงๆนะคะ ค่ะ

ใช่ค่ะขับรถกันระมัดระวังนะคะมาต่อ